คุณผู้ชมคะหลักสูตรวิชาจีบของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ในโลกโซเทียลนะคะอยากรู้ว่าเรียนอะไรยังไงบ้างใครจะเรียนได้บ้างนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเปิดรับเฉพาะนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีหน่วยกิจนะคะ
รับคลาสหนึ่งก็คือ สามสิบ คนแต่สมัครเป็นร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม
ไทยรัฐทีวีนะคะได้ไปสัมภาษณ์เปิดใจอาจารย์ที่สอนวิชานี้มาค่ะ
นายธนิตสุนทรธนกูลอาจารย์ผู้สอนวิชาจีบ
ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเปิดเผยนะคะ
นิยามของคำว่าจีบในที่นี้
หมายถึงการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง

วิชาที่ไปหลอกให้จีบคนให้เจ้าชู้นะคะ
จุดเริ่มต้นก็คือปัญหาสังคมส่วนใหญ่
เกิดจากการใช้ชีวิตคู่ที่ไม่ถูกต้อง
คือโปรเจกต์การพัฒนาชีวิตคน
โดยการสอนจิตวิทยาขั้นลึก สามารถเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตใหม่ด้วยวิธีง่ายๆ ด้านเนื้อหาเบื้องต้นก็คือการสร้างความประทับ
อ่านใจคน การเห็นคุณค่าผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์

ซึ่งก็ย้ำว่าไม่ใช่การสอนในรูปแบบของการ
ให้ความรู้แนวคิดหรือปรัชญา

ในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุข
เพื่อให้นิสิตได้รู้จักกับการมีปฏิสัมพันธ์

ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องในเชิงชู้สาวค่ะ

อย่างที่ผมบอกว่าหัวข้อผมมีการสร้างความประทับใจ

การสร้างเสน่ห์ แล้วก็การมีสติ
หมายถึงว่ารักษาความสัมพันธ์ให้มันยืนยาว

ผลตอบรับทั้งหมดเนี่ยเป็นบวกมาก

เพราะว่าก็ตรงกับปณิธานที่เราตั้งเอาไว้จริง

ไม่ฐานว่าเฮ้ยเราทำตรงนี้แล้วมันมันไปได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เราดีใจในแง่ที่ว่าเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนได้อีกเยอะ
เป็นการดึงสังคมกลับมาจากความวุ่นวาย
คุณผู้ชมคะมีนิสิตสนใจลงทะเบียนแล้วกว่า ร้อยห้า คนค่ะ
เปิดอบรมคลาสแรกก็คือ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม
และมีคลาสเรียนที่สองด้วยนะคะ เจ็ดถึงแปด เมษายน
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถฟังรายละเอียดวิชาจีบได้เพิ่มเติมผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ